เรื่องของการฉีดโควิดสิบเก้าค่ะนายกรัฐมนตรีประกาศออกมาแล้วนะคะ
สำหรับแนวทางการฉีดนะคะจะกระจายเพิ่มมากขึ้น
ทีนี้วันนี้มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายการฉีดวัคซีน
ก็คือกลุ่มคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมคาดว่าน่าจะประมาณสิบหกล้านคนนะคะ
รอลงทะเบียนได้เลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าการฉีดวัคซีนหลังจากนี้ไป
ขอให้เป็นวาระแห่งชาติไปเลยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
บอกได้เสนอให้การฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติในที่ประชุมคอรมอค่ะ
โดยให้มีการดำเนินการอย่างครบวงจรทั้งการจัดหาการกระจาย
รวมไปถึงการฉีดเพื่อเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศ
ขอเชิญชวนประชาชนฉีดวัคซีนให้มากที่สุด
ขอรับรองว่าวัคซีนทุกชนิดที่นำเข้ามาที่ประเทศไทย
รับรองคุณภาพรับรองประสิทธิภาพความปลอดภัย
ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข
และขณะนี้มีการใช้แพร่หลายทั่วโลก
มีการฉีดวัคซีนไปแล้วหลายสิบล้านคน
รวมถึงผู้นำประเทศอื่นในโลกด้วย
ฟังเสียงนายกค่ะ ฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะครับ และในการฉีดแต่ละครั้งก็จำเป็นจะต้องมีแพทย์ผู้ทำการประเมินความเหมาะสม นะคอยเฝ้าดูอาการ
การฉีดอีกด้วยนะครับผมเองรวมทั้งคณะรัฐมนตรีสสฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน ต่างก็มีผู้ฉีดวัคซีนโควิดไปแล้วโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆในขณะนี้นะครับ
หลังจากวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
ที่เป็นการเปิดลงทะเบียนให้ฉีดวัคซีน
แอปหมอพร้อมหรือไลน์หมอพร้อมก็ตามเนี่ยนะคะ
แต่สถิติการลงทะเบียนมันน้อยมาก

นายกรัฐมนตรีก็เลยได้ไปทราบข่าวนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของสถิติคนที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนที่ลำปาง

กลุ่มเป้าหมายคือผู้สูงอายุกับกลุ่มเจ็ดโรคประจำตัว
ที่มีการลงทะเบียนขอฉีดวัคซีนเฉพาะที่ลำปางเนี่ยนะคะ

ถือว่ามีความตื่นตัวดีเยี่ยม
ขอให้ทุกจังหวัดเร่งดำเนินการให้ผู้มาขอฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุด
กลไกในพื้นที่ค่ะ
นี่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปคุยกับผู้ว่าลำปางด้วยนะว่า
ทำยังไงถึงสามารถเรียกความเชื่อมั่นจากประชาชนในจังหวัดได้นะคะ
ส่วนทางด้านของนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะคะก็บอกว่า
นายกรัฐมนตรีเนี่ยให้กระทรวงสาธารณสุขพิจารณาขยายกลุ่มเป้าหมายฉีดวัคซีนเพิ่มเติมอย่างที่คุณสุภัสราเกริ่นไป
จากเดิมตอนแรกเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งใจกันไว้เนี่ยจะมีสองกลุ่ม
คือผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มเจ็ดโรคประจำตัวถูกไหมคะ
แต่ตอนนี้เนี่ยก็ตั้งใจว่าจะมีการขยายให้กลุ่มอื่นด้วย
หลังพบว่ามีคนสนใจลงทะเบียนขอฉีดวัคซีนแค่หนึ่งล้านหกแสนราย
ห่างจากเป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยสิบเท่าตัวเลยค่ะ
ตั้งใจไว้สิบล้านได้มาแค่ล้านเดียวคือคิดเป็นแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองอะนะคะ
นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกก็บอกว่า
มติที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
เห็นชอบเพิ่มประชากรวัยแรงงานระบบประกันสังคมรวม สิบหก ล้านคน
เป็นกลุ่มเป้าหมายในการรับบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม
ก็จริงแล้วหลักก็น่าจะต้องมีการสร้างความเชื่อมั่นด้วยแหละเนาะ
ในเรื่องของวัคซีนเพื่อที่ให้ประชาชนรู้สึกว่าอยากที่จะไปฉีดแล้วก็มั่นใจที่จะไปฉีด
คือการเพิ่มกลุ่มเป้าหมายอาจจะทำให้ตัวเลขถึงเป้าก็จริง
แต่ว่าหลักแล้วน่าจะเป็นที่ความเชื่อมั่นประชาชนมากกว่านะคะ
ส่วนสถิติคนไทยที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วนะคะ
ไล่ตั้งแต่วันแรกที่มีการฉีดคือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึงเมื่อวานนี้ สิบ พฤษภาคมเนี่ยนะคะ
ทั้งหมดฉีดไปแล้ว หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน กว่าเข็มค่ะ
เป็นเข็มที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นกว่าเข็มนะคะ
เข็มที่สอง ห้าแสนสามหมื่นสองพัน กว่าเข็มค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถิติที่ยังไม่ได้ตามเป้าที่ตั้งใจไว้

สิ้นปีนี้เนี่ยจะต้องฉีดให้ได้คืออย่างน้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรประเทศ
แต่มันจะต้องตกวันละอย่างน้อยเนี่ย
ประมาณห้าแสนคนเนอะที่ได้ฉีด อืม
แต่ตอนนี้ก็ต้องรอด้วยแหละเพราะวัคซีนเราก็ต้องรอทยอยเข้ามา
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสร้างความมั่นใจประชาชนจะได้ไปลงทะเบียน
เราจะได้เห็นตัวเลขคนที่ต้องการฉีดวัคซีนที่มันชัดเจนมากกว่านี้ด้วยนะคะ
ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วันนี้ผู้ป่วยรายใหม่ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ราย
สะสมทั้งหมดนะคะ แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ราย ผู้เสียชีวิตเพิ่มยังคงเยอะนะคะ สามสิบเอ็ด ศพ
ในจำนวนนี้เฉพาะที่พื้นที่กรุงเทพค่ะ สิบเจ็ด ศพ ผู้เสียชีวิตสะสม สี่ร้อยห้าสิบสอง ศพแล้วนะคะ
สถานการณ์ผู้ป่วยค่ะตอนนี้รักษาอยู่นะคะในโรงพยาบาลสอง
แบ่งเป็นในโรงพยาบาลสองหมื่นโรงพยาบาลสนามเก้าพันสี่ร้อย
ผู้ป่วยอาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด นะคะ ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ สามร้อยเก้าสิบ ค่ะ
โศกสวบคเองนะคะระบุว่าในจำนวนผู้ป่วยรายใหม่วันนี้
มี สิบเอ็ด รายที่เป็นชาวไทยเดินทางกลับมาจากอินเดีย
รายตรวจพบเชื้อตั้งแต่กลับมาเข้ามาในประเทศแล้วนะคะ
อีกหกรายตรวจเจอหลังเข้าอยู่ในสถานกักกันของของรัฐหนึ่งวัน
ซึ่งจะมีการส่งตรวจหาสายพันธุ์ของเชื้อด้วย
โดยเรื่องนี้นะคะก็มีการจับตาเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์อินเดีย
ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะไม่ให้เล็ดลอดออกไปได้อย่างเด็ดขาดนะคะ
สำหรับคนที่เดินทางกลับมาจากอินเดียค่ะ